วันนี้มีเรื่องราวดีของเสื้อในการออกกำลังกาย
เขาบอกว่าเสื้อเบาผลิตออกมารองรับให้กับคนชอบออกกำลังกาย

อันนี้ตอบโจทย์มาติดตามได้จากรายงานครับ

ถือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มองข้ามไม่ได้

กับการออกกำลังกายครั้งนั้นได้มากขึ้น

มุ่งมั่นพัฒนาเสื้อให้มีน้ำหนักเบาและใส่สบาย
ด้วยการใช้เนื้อผ้าพิเศษแบบเต็มตัว
ทำให้เสื้อมีน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กรัม
เบากว่าเดิมถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เสื้อทั้งตัวนะครับก็คือจะจะตัดเย็บด้วย
ด้วยฟังก์ชันที่เราค่อนข้างที่จะให้ให้ความสำคัญ
กับนักกีฬาเหมาะสมกับนักกีฬานะครับ
เช่นเช่นเช่นในส่วนของด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้า
เราก็จะเลือกผ้าที่เป็นเรียกว่าผ้าเมชนะครับ
ก็คือจะผ้าที่มีลักษณะเป็นรูพรุน
สามารถระบายอากาศได้ในจุดที่ เราเราคิดว่า

แล้วก็ในส่วนของ ช่วงแขนเนี่ย
เราก็ออกแบบเลือกผ้าที่มีลักษณะมีความยืดหยุ่น
เรียกว่าผ้าสแปนเด็กนะครับก็คือมันจะกระชับกับ
แขน เพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันเป็นตัวเสื้อแล้วเนี่ยก็ผมเข้าใจว่ามันน่าจะตอบโจทย์
ในด้านการการออกกำลังกายนะครับ
ทั้งระบายอากาศได้ดีความเบาบางสบาย
แล้วก็กระชับอีกต่างหาก
แม่ยิ่งสภาพอากาศแบบบ้านเราร้อนๆอยู่ด้วยนะคะ

ระบายเหงื่อได้เท่าไหร่เบาบางมากเท่าไหร่
ก็ยิ่งทำให้นักกีฬาสบายตัวมากขึ้นค่ะ

เหงื่อโซกเลยแต่ว่าก็ยังสบายตัวดีอยู่

กับการออกกำลังกายแต่ละประเภท
ช่วยให้ประสิทธิภาพจากการออกกำลังกาย
ดีขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะคะ พิชชี่วรันธร สมคิดรุ่งโรจน์ ข่าวไทยรัฐที